มีลูกค้าเป็นชาวต่างชาติอยู่ในเมืองไทยนี่แหละค่ะ
สั่งของออนไลน์แล้วก็ให้มาส่งที่บ้านเก็บเงินปลายทางค่ะพี่เบิร์ต
ลูกค้าแกะเลยพอแกะแล้วมันไม่ตรงปก
แล้วโวยวายพนักงานส่งของใหญ่เลยอะ

เฉพาะคนไทยกับคนไทยยังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ใช่ทางพนักงานก็พยายามจะอธิบายนะพี่เบิร์
พยายามจะอธิบายแต่เขาก็ไม่เข้าใจเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
ก็ต้องไม่แกะครับแต่นี่พี่มาแกะของไม่ไม่แล้วถ้าไม่ได้แกะพัสดุเราจะรู้ได้ไหม
เห็นไหมคะลูกค้าจะพูดไทยไม่ค่อยชัดพี่เบิร์ดคุณผู้ชมค่ะ
ลูกค้าก็พยายามจะบอกว่าอ้าวก็ถ้าไม่แกะดู
แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามันไม่ตรงปก

ระหว่างตอนแกะให้ถ่ายคลิปไปด้วย
มันจะได้เป็นหลักฐานว่าเออนี่กำลังแกะนะ

ลูกค้าเป็นนุ่มเกาหลีค่ะ
ก็เลยโอ้โหด่าพนักงานส่งของใหญ่เลยอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านในซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบค่ะ

คว่างของใส่พนักงานด้วยนะ
เตะรถของพนักงานส่งของด้วยนะ
เราก็เลยตามเรื่องนี้ให้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เราส่งคุณบอมอภิวัตินักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปคุยกับพนักงานส่งของที่อยู่ในคลิป
นายอัครเดชอารมณ์ชื่นอายุ ยี่สิบสอง

มันเกิดขึ้นเมื่อวานตอนเก้าโมงเช้า

แล้วก็บอกว่าต้องเก็บเงินปลายทางนะ
ยอดสามร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะ
ลูกค้าก็ยอมแล้วก็สะดวกรับของ

เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยไปส่งพัสดุที่บ้านหลังนี้
แต่ไม่เคยเห็นลูกค้าสั่งเป็นลักษณะของการชำระเงินปลายทางเลย
พอไปถึงกดกริ่งหน้าบ้าน

เดินออกมาขอดูของในกล่องพัสดุ
ตัวพนักงานส่งของก็พยายามจะชี้แจงแล้วว่า
ถ้าแกะแล้วมันยกเลิกไม่ได้นะ
ถ้าแกะแล้วมันคืนไม่ได้นะ

มันไม่ตรงปกโมโหนักไปอีก

ก็มันเป็นกฎของบริษัทแบบนี้

นายอัครเดชพนักงานส่งของก็เลยบอกว่า

เพราะว่าได้กลิ่นแอลกอฮอล์จากตัวลูกค้าผู้ชายคนนี้

ทะเลาะกับน้องส่งของใช่ไหมคะ
เหมือนกับว่าเขาพยายามจะทำร้ายน้องด้วย
แต่ภรรยากับลูกสาวของลูกค้า

ขี่รถจักรยานยนต์หลบออกไป ตอนนั้นเหมือนว่า เขาพยายามจะเหมือนว่าพยายามทำจะทำร้ายร่างกายผมด้วยไงว่ามาเตะรถอะไรเหมือนผมก็เลยว่าพยายามถอยออกมาดีกว่าอะไรเงี้ยแม่เขาก็มาห้ามด้วยอะไรเงี้ย ใช่ครับพี่ผมก็เลยว่าเอาค่อยค่อยค่อยไปกลับไปเคลียร์
ที่คลังอะไรอย่างนี้ดีกว่า ทีมข่าวก็เลยไป
ที่บ้านของคู่กรณีด้วยนะคะ
จะได้ฟังความทั้งสองฝั่ง

เขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีการสั่งสินค้าออนไลน์

ทุกครั้งถ้าเก็บเงินปลายทาง

เขาก็กลัวว่าของมันไม่ตรงปกไง

สั่งนาฬิกาค่ะสั่งออนไลน์แต่จู่ร้านที่สั่ง ปิดไป

แล้วของที่สั่งมันไม่ขึ้นในแอปพลิเคชัน
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะสงสัยมันยกเลิกไปแล้วมั้ง
แต่กลายเป็นว่าอ้าวพนักงานส่งของมาส่ง
เลยสงสัยว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
เพราะไม่มีคำสั่งซื้อในระบบ
และพนักงานส่งของไม่ใส่เครื่องแบบไม่ใส่ยูนิฟอร์ม

ก็เลยพยายามแง้มกล่องพัสดุดูเหมือนทุกครั้ง
ปรากฏว่าอ้าว ก็นึกว่านาฬิกาที่สั่งไปแล้วมันแบบร้านปิดไปอะเนาะ
แต่มันกลายเป็นของเล่นเด็กเป็นนาฬิกาที่เป็นของเล่นเด็ก

แล้วพนักงานส่งของตะคอกใส่หน้าเขาให้เขาจ่ายเงินเขาอ้างแบบนี้
เขาก็เลยโมโหเพราะคิดว่าเป็นมิจฉาชีพ
แล้วเขาก็บอกว่าน้องพนักงานส่งของด่าเขาหยาบด้วยนะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลย
นี่ค่ะก็เป็นข้อมูลจากสองฝ่ายแบบนี้ค่ะ